เขาบอกว่าเป็นผลไม้อนุรักษ์ของทางจังหวัดสตูน

ส้มจุก เฮ้ยส้มจุกเหรอ
เอาจริงนะเคยได้ยินแหละส้มจุก
แต่หน้าตาเนี่ยก็เพิ่งได้เห็นแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นผลไม้อนุรักษ์ของทางสตูลเขาด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะอยู่กันที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูนนะคะ
เป็นแหล่งปลูกส้มจุกนะคะเนี่ยเขาเรียกส้มหัวจุกหรือส้มจุกคืออันเดียวกันนะ
เป็นพันธุ์พื้นเมืองของชาวสตูนเขาเป็นสวนแบบผสมผสานของเกษตรกรในพื้นที่ของเขานะคะ
คุณยาเห็ดหมีดนุ้ยนะคะเจ้าของสวนส้มจุกเนี่ยเขาบอกว่าปลูกพืชแบบผสมผสาน
จะได้มีรายได้ตลอดทั้งปีแต่เลือกที่จะปลูกส้มจุกด้วยเพราะว่าต้องการจะอนุรักษ์สายพันธุ์
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้จักเนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะส้มจุกเนี่ยหาทานยากมาก
แล้วก็ราคาดีเพราะยังไงในพื้นที่มันไม่มีใครปลูก
ตอนนี้เขามีการขยายกิ่งพันธุ์เพื่อปลูกเพิ่มด้วยนะและปีนี้คาดว่าจะมีรายได้จากการขายส้มจุกเนี่ย
หลายหมื่นบาท มาดูรสชาติดีกว่า รสชาติของส้มจุกเอาแกะออกมาเป็นแบบนี้ ใคร อยากรู้แล้วข้างในเป็นไง เออ เออ
ล้ายส้มเช้งคล้ายส้มเช้งจริงคือรสชาติเนี่ยมันจะหวานหอมอร่อยคล้ายกับเขาบอกคล้ายส้มโชกุน
เขาบอกอย่างนั้นนะแล้วก็คล้ายแบบส้มโชกุลผสมเขียวหวานอะส้มเขียวหวานแต่มันต่างกันที่คั่วเนี่ยมันจะมีปุ่มสูงคล้ายกับจุกคุณสังเกตป่ะ
มันจะมีแบบหัวมันจะไม่กลมเกลี้ยงอะมันจะเหมือนมีจุกขึ้นมา คล้ายส้มโอแต่ว่าลูกเท่าส้มอะไรอย่างเงี้ย คล้ายส้มโอ
ก็เลยแบบมีความแตกต่างกันหวานฉ่ำสดชื่นขายได้ราคากิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะคะ
ทางเกษตรอำเภอมะนังก็บอกว่าเป็นพืชพื้นเมืองโบราณนะคะแล้วก็เป็นทางเลือกเพราะว่าคนปลูกน้อย
หาทานยากก็เลยทำให้ราคาดีนั่นเองเขาก็เข้ามาช่วยส่งเสริมเรื่องของการขยายพันธุ์นะคะ
แล้วก็ทำให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วย
ก็เป็นไอเดียที่ดีที่เราถามคุณผู้ชมไปไงอยากจะปลูกผลไม้อะไรที่บ้าน
ส้มหัวจุกหรือว่าส้มจุกไปปลูกที่บ้านไหมล่ะ
ก็ลองดูแต่อาจจะต้องศึกษาไงว่ามันชอบพื้นดินยังไงขี่ยังไงอุณหภูมิแบบไหนอะไรอย่างนี้